มามันกันต่อนะครับกับมวยคู่ที่ สอง กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to ไทยรัฐมวย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตร
ชกมาแล้ว หกสิบแปด ไฟล์ชนะ สี่สิบหก ไฟล์และแพ้ ยี่สิบสอง ไฟล์
จากพิจิตย์โทวินซ์ของพิจิตย์โทวินซ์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
Losses. Let's hear for Bowie ปอประจิตยิม.
และนักชกในมุมแดงนะครับมาจากอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ไฟล์ชนะ ห้าสิบห้า ไฟล์และแพ้ ยี่สิบ ไฟล์ครับ

เพชรศึกสอนนินไทยจะเจอกับโบวี่ปประจิตยิมครับ
กิโลกรัมครึ่งครับ
กิโลกรัมครับคู่นี้ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับ
ปประจิตยิมครับนายอุดรพวงมาลาครับ
จากตำบลหนองย่าไซอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังชนะหนึ่งแพ้สองครับจากปประจิตยิม

เพชรศึกสอนินไทยครับหรือว่าเพชรศึก
ที อาร์ Insulation ครับ
นายอนุพงศ์อาถศิษย์ครับ
จากอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีวัย ยี่สิบ ปี
นักชกรุ่นน้องครับอ่อนกว่าหนึ่งปี

จากค่ายมวยสอนินไทยครับ
แต่ต้องบอกว่าปัจจุบัน พระสีเสื้อใหม่ครับเพชรศึก

โดยประธานบริษัทคุณธวัชชัยบุญส่ง
ให้การสนับสนุนเจ้าเพชรศึกครับ
คู่นี้ต้องบอกว่าย้อนประวัติเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับ
เป็นชัยชนะของโบวี่ปอประจิตยิมครับ
ต้องบอกว่าวันนั้นเฉือนเอาชนะนะครับแบบหืดจับ
เดี๋ยวดูวันนี้ครับจะแก้มือได้หรือไม่ครับสำหรับเพชรศึก
รูปร่างสรีระเรื่องส่วนสูงนี่อยู่ที่มุมแดงครับ
ได้เปรียบ ลอยกว่าครับ
แต่หากพูดถึงกระดูกประสบการณ์ครับโบวี่ไม่ได้เป็นรองครับ
ครับกำลังไหว้ครูอยู่ครับ ทางด้านโบวี่
มาดูครับว่าเพชรศึกจะ ชาแค้นได้สำเร็จหรือเปล่า
วันนั้นชกในรูปแบบสามยกนะครับ
วันนี้มาเจอกันในรูปแบบ ห้า ยก

เพชรศึกนั้นดูได้ลอยกว่าแล้วครับเทียบสัดส่วนสรีระแล้วนะครับ
ทางด้านคุณธวัชชัยบุญส่งครับส่ง คุณวันวิชัยนินไทยครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเพชรศึก ส่วนมุมน้ำเงินครับ
คุณอนันต์ประจิตครับ หัวหน้าค่ายปอประจิตยิม
หรือว่าประธานดุยครับ ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าโบวี่
ต้องลุ้นครับแบบนี้ เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งก็จริงครับ
แต่ว่า หากพูดถึงเรื่องมวยไทยครับ ไม่มีบัญญัติไตรยางแน่นอนครับ
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับกรรมการใจดี

ครับโบวี่ แต่ด้านล่าง

ระยะประชิดเลยครับซ้ายของทางด้านโบวี่ครับเตะไปที่พับใน
โอ้โหเล่นงานพับนอกพับในก่อนแล้วครับ
หมัดหนึ่งสองโดยเฉพาะฮุกขวาของโบวี่ครับโอ้โหอันตรายเลยครับ
ศึกเกี่ยวยังคืนไม่ถนัดครับ
ต้องบอกว่าเป็นมวยรูปร่างดีแต่น้ำหนักน้อยครับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นครับ
เตะไปที่พับในอีกทีครับโบวี่
เพชรสืบหัวด้วยขวาคืนซ้ายกับขวาครับ
มีการชิงจังหวะครับคู่นี้
แล้วคืนด้วยแข้งขวาโอ้ยมีหมัดตามเข้ามาอีกทีครับ
ซ้ายกับขวาแล้วครับดูครับจังหวะไกลดีกว่า
โบวี่นั้นซ้ายเพชรศึกนั้นขวาเลยครับ
จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาโบวี่เก็บไว้ได้
ด้านมุมแดงมียอดปรับศึกกับชนะศึก
ชอสังประภัยครับสองพี่น้องคู่หูครับ

มาครับขวายาวแม่อาศัยรูปร่างให้เป็นประโยชน์ครับเพชรศึก
ยัดด้วยขวาโบวี่ตี โอ้พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับโบวี่ เล่นงานพับนอกพับในของรุ่นน้องก่อนครับ
เพชรตรีจี้ไว้หมดยกที่หนึ่งครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ

ทีมงานของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
พยายามสร้างสรรค์กีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาครับ
ไม่เน้นไม่สนับสนุนเรื่องการพนัน
และที่สำคัญครับให้เครดิตมวยเดินครับ

มวยที่ขยันออกอาวุธแล้วเป็นมวยตัวเดินเนี่ยต้องบอกว่าได้เครดิตครับ
ดูครับภาพช้าเตะซ้ายแล้วคาครับ
อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปครับในช่วงต้นยกแรกครับ
มุมน้ำเงินที่กำลังสอนอยู่นั่นคือเหนือปัตตภีสิทธิ์ขุนครับ

ส่วนมุมแดงนี่มีแสงจันทร์สสนวัฒน์ครับ
แล้วก็ยอดปรับศึกชอสังวภัย
สำหรับสองพี่เลี้ยงที่ขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเพชรศึก
เลยครับ ว่ากันต่อยกที่สองครับ

โอ้โหเสียไปหนึ่งนับทันทีครับเพชรศึก
โอ้โหเอาเลยครับไม่ทันได้ตั้งหลักตั้งตัวครับจังหวะผีผามเข้ามา

พยายามจะเลือกครับไม่เร่งครับโบวี่
ได้ตุนมาหนึ่งนับครับแต่อย่าลืมครับหนึ่งนับมีผลแค่แต้มเดียวเท่านั้น
ซ้ายยาวฟันที่ศอกซ้ายอีกทีครับ
โอ้โหจังหวะเตะซ้ายแล้วก็ฟันด้วยศอกซ้ายของโบวี่
ไม่ธรรมดาเลยครับแม่เพชรศึกพยายามจะล็อกใน
พยายามจะแก้สถานการณ์ด้วยการคลุกวงในเลยครับ
ครับ จังหวะเตะซ้ายแบบนี้ครับฟันด้วยศอกอีกที
วันนี้คมจริงครับโบวี่แต่อยู่ที่การยืนระยะครับ
ไล่แขนเสียบขวา

การต้องแยก
พยายามจะแก้สถานการณ์ด้วยการเล่นวงในแล้วครับเพชรศึก
ไม่ยอมให้รุ่นน้องนั้นเข้าใกล้เลยครับ
นี่ครับเตะซ้ายต่อยเตะซ้ายแล้วฟันตามเข้าไป
เห็นแบบนี้ สองถึงสาม ครั้งซ้อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเกมเลยครับ

ย้ำแค้นนักชกรุ่นน้องได้อีกหนึ่งครั้ง
โอ้โหปิดเกมไปในยกที่สองเท่านั้นครับ
โอ้โห สวยงามจริงครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ

คอแทบหักเลยครับนี่ครับซ้ายก่อนแล้วเติมด้วยขวาครับ
โอ้โห รุนแรงจริงครับ
พยายามจะจิ้มซ้ายแล้วนี่ครับเตะขวา
ซ้ายสูงแล้วฟันด้วยศอกเห็นแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งครับ

โอ้นี่ครับเตะซ้ายสูงครับ
แล้วฟันแหวกกาดเข้าไปดื้อครับ
โอ้โหไม่ไหวจะยืนนะครับ

ซ้ายกันได้ครับแต่กันศอกไม่ทันครับ

ดูครับเตะแล้วฟันทันทีครับ

โบวี่ปอประจิตยิมย้ำแค้นได้สำเร็จไปบนเวทีลุ้นรางวัลกันครับ
อะเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
It's time for Fight the Prize. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน No prize ปุ๋ยโฟร์แมน Ladies and gentlemen.
หลังจาก๒รอบของการต่อไปเรามีผู้ชนะ
กลุ่มตัวเป็นบลูกคอร์น่า
โบวี่ปอประจิตยิม
ไม่ต้องไปที่ไหนเรามีเวลาแค้น
This is ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์